แม่แอ๊ว เป็นแม่ของก๊อฟ
ไม่ใช่ แม่แอฟเป็นแม่ของขวัญ ไม่ใช่แม่ของ
แม่ตุ๊ก ตกลงเขาญาติเขาญาติดี

หลังจากที่ความรักของลูกซุปตาเนี่ย
ตกเป็นประเด็นดราม่านะคะ
โดยทางด้านของคุณแม่แอ๊วก็ได้ออกมาเปิดเผย
ถึงสถานะความนี่แม่แอลคือคนนี้นะ
สถานะความสัมพันธ์ของลูกตนเองกับลูกสาวขวัญอุสามณี
ว่าแล้วก็พร้อมพูดถึงนักร้องนะฮะ

พิชยะเนี่ยนะหนุ่มคนสนิทของสาวขวัญ

ถามแม่เขาไปเลยไปถึงปั๊บก็ถามเลย
แมวฮะตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยนะฮะ

แม่ก็บอกว่ากลับมาตั้งนานแล้วค่ะ

แม่ลูกก็ง้องแง้งเป็นเรื่องปกติ
เหรอโอ้โหงองแงงหนักนะ
คุณนี่คุณหนุ่มอย่าพูดอย่างนี้นะคะ
เบี้ยเลี้ยงให้ขวัญยังคุณก็มีเนี่ยเห็นไหม
กับมายูคุณก็ยังง้องแง้งกันเลยเหมือนกันค่ะ
แต่อีกวันหนึ่งเราก็เหมือนเดิมแล้ว
ถามว่าเข้าใจกันมากขึ้นไหม
จริงเหมือนเดิมมาตั้งไหนแต่ไหนแต่ไรแล้ว
พ่อขวัญกับแม่เนี่ยต้องบอกเลยว่าเข้าใจกันดี

เราอาจจะต้องห้องกันนะ

พี่เปลี่ยนค่ายพี่ย้ายค่ายไม่เปลี่ยนเบอร์เลยนะพี่คะโอ้โห
ทอดปลาให้ลูกกินทุกวันแถมคลุกข้าวให้กินเหมือนเดิม

นะคะเอาได้ถามต่อแม่ฮะ ตอนนี้แม่กลับมาดูแลเหมือนเดิม

ขวัญเขารับงานบ้าง แม่รับให้บ้าง

เพราะว่าน้องเนี่ยเริ่มโตแล้วนะฮะ

แต่แม่เนี่ยก็บอกแล้วนะคะว่าแม่เนี่ย
แม่เองก็เป็นห่วงเป็นเรื่องธรรมดาแม่ลูก

แม่ก็สอนวิธีการดูแลกัน
แบบรับงานให้กับลูกแล้วเรียบร้อย
ลูกเขาก็ทำตามที่แม่สอนไว้หมดทุกอย่างเลย
มีอะไรไม่เข้าใจก็มาถามกัน
อืมเราแม้มันจะไปอยู่ไปได้นานแค่ไหนคะ

แม่ไม่ไปไหนหรอกแม่หนังเหนียว

อยากรู้ พูดดีนะเดี๋ยวผมห้องอีกนะ
มดดำเนี่ยตอนนี้ไปพูดภาษาคนแล้วมดดำอะ
เดินไปไหนเวลาทักมดดำมดดำมดดำห้องห้องห้องตลอดตอนนี้

ยังไงก็คุยกันเหมือนเดิม

ตอนนี้ก็หอนแล้วล่ะมดดำอะ อะ
ตั้งแต่ข่าวน้องขวัญได้กลับมานะฮะ

เข้าออกเช้าเข้าดึก

แต่ว่าก็มีคนขับรถคอยดูแลให้นะคะ

ก็หลายคนนี้นะก็มองว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยกัน

ที่แบบไปทำบุญแล้วก็มีแบบว่าก๊อปอยู่ด้วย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

แม่เป็นคอยเป็นที่ปรึกษา
แม่เป็นที่ปรึกษาค่ะ อืม

ก็เขาได้มีโอกาสมาขอโทษแล้วก็ปรับความเข้าใจแม่

เจอกันก็คุยกันค่ะกับก๊อฟ

ซึ่งก๊อฟเนี่ยเขาก็อายุก็เท่ากับลูกอะเนาะ

ว่าพูดหรือเห่า อย่าลืมสิคุณหนุ่ม

ที่ไปแบบว่าดูแฮปปี้ดีแล้วด้วยเนี่ย

ส่วนตัวคุณแม่เองนี่เปิดใจให้กับก๊อฟพิสูจน์ตัวเองแล้วใช่ไหม

เห็นว่าปีหน้าเนี่ยหากมีอะไรผิดพลาดขึ้นไม่มีอะไรผิดพลาดขึ้นมาสองคนนี้ก็จะมีข่าวดีใช่ไหม

ส่วนแม่เปิดไฟเขียวมันเป็นเรื่องอนาคตนะเรื่องของลูก

แต่ทางก๊อฟเนี่ยเขาเคยพูดนะว่าเขารักจริงหวังแต่งเลยนะ

คือไม่ให้ถามแม่เลยให้ไปถามขวัญถามก๊อฟ

เอาข่าวมาไงเอางี้ดีกว่าไปถามเขา คนที่ปล่อยข่าว ข่าวยาวเหลือเกิน
โอเค ลูกแก้วลูกแก้วตกลงลูกแก้วญาติดีนะ ค่ะ ดีแล้วดีแล้วพี่เป็นพี่น้องกัน พี่น้องกัน ผมขอให้คุณมดดำฟังเอาไว้ เขาเป็นพี่น้องกันนะครับคุณมดดำคุณไม่ควรจะมาพูดอะไรไม่ดีไม่งามนะ พรุ่งนี้คุณ พรุ่งนี้ต้องมาหอนตรงนี้นะมดดำ เราดีกันมาตั้งแต่พรุ่งนี้เขามาค่ะพรุ่งนี้มาค่ะ คุณหนุ่มคุณอย่าว่าแอลแบบนี้ ไม่ใช่ว่ามดดำเนี่ยแหละว่ามดดำ หนุ่มมดเมย์คุณนี้พรุ่งนี้คุณก็มาคุณเก็บข่าวนี้ไว้เลย